ภาพของพายุลูกเห็บนะฮะที่เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนนะคุณผู้ชม
นี่มันมีทั้งเรื่องของฝนฟ้าขนองแล้วก็ลูกเห็บตกกระหน่ำนะ
ครั้งที่สองแล้วครับที่เชียงใหม่นะ

ที่บริเวณทางเข้าอุทยานห้วยน้ำดังแล้วก็จุดชมวิวกิวแม่ปาน
ก็ส่งผลให้ลูกเห็บนั้นตกลงมาปกคลุมพื้นดินจนกลายเป็นสีขาวโพนแบบนี้

เออนะฮะจุดชมวิวกิวลมนะคุณผู้ชมขออภัยนะไม่ใช่กิวแม่ปานนะฮะ
แล้วก็สร้างความแปลกตาให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ตื่นคือมันตื่นเต้นอะ
คือตกเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันขาวเหมือนหิมะไงแต่ตอนตกก็คือมันเจ็บนะ
เออแต่พอเสร็จแล้วเออมันสวยดีก็เลยถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่บรรลึกแบบนี้นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีหิมะตกในเมืองไทยหรือเปล่านะนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่เองก็ต้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวดูแลเรื่องของสุขภาพ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศแปรปรวนถ้าเจ็บป่วยก็สามารถแจ้งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
ก็จะมีในพื้นที่ไปช่วยเหลือกันนะครับ
ไม่ต่างกันกับที่จังหวัดเชียงบรายนะฮะมีพายุลูกเห็บตกลงมาพัดถล่มนานเกือบครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอผ่าน นะก็เป็นภาพของช่วงสายเมื่อวานนะครับ
ส่งผลให้บ้านเรือนในห้าพื้นที่นะฮะในห้าตำบลเสียหายมากเลยนะฮะ
ตำบลเมืองพานตำบลหัวงมตำบลป่าหุ่งตำบลดอยงามแล้วก็ตำบลทานตะวัน
นะแล้วก็มีพืชผลการเกษตรเสียหายนะมีหอมกระเทียมแล้วก็เสียหายเยอะเหมือนกันนะฮะ
ส่วนพื้นที่อำเภอเชียงแสนก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูงห้าสิบเก้าต้นหักโค้นล้มในหมู่บ้าน
บ้านกู่เต้าหมู่สามตำบลโยนกนะโดยเสาไฟฟ้าบางต้นล้มทับบ้านเรือนของประชาชน
แต่ว่าโชคดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ในตัวเมืองเชียงแสนตั้งแต่ที่บริเวณสารเจ้าไปจนถึงตลาดเชียงแสน
ก็มีเสาไฟฟ้าหักโค้นเสียหายรวมกว่าหนึ่งร้อยต้น
ล่าสุดเร่งเก็บกู้และซ่อมแซมจนตอนนี้สามารถจ่ายไฟให้กับประชาชนได้ใช้ไฟกันเป็นปกติแล้วนะครับ
บ้านเรือนกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะฮะรวมทั้งวัดโรงเรียนได้รับความเสียหายจากพายุลูกเห็บที่ตกลงมา
กระหน่ำค่อนข้างแรงเหมือนกันเป็นชั่วโมงครับหลายชั่วโมงด้วยแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่องทั้งคืน
จนทำให้กิ่งไม้ต้นไม้หักโค้นปิดกั้นพื้นที่เส้นทางสายหนึ่งศูนย์
ระหว่างบ้านผาบ่องบ้านแม่กระตื้น แล้วก็เป็นเหตุให้การสัญจร
ต้องชะงักชั่วคราวแล้วก็มีการเร่งเคลียร์พื้นที่
จนสามารถให้รถนั้นสามารถสัญจรได้ตามปกติแต่ว่าเนี่ยหลังคาบ้านปลิวหายไปหมดเลยนะเหลือแต่โครงบ้านนะครับ แล้วก็ที่พื้นที่บ้านห้วยโป่งนะฮะอย่าง ค่ะ
ที่เห็นคือมีหลังคาบ้านหลังคาโรงเรียนบ้านห้วยโป่งนะถูกพายุพัดไปเสียหายเหมือนกันนะ
เจ้าที่เองก็เร่งออกไปสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการด่วนนะ
เพราะดีที่ทั้งหมดนั้นไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการเกิดลูกเห็บในครั้งนี้
แต่ก็ฝากคุณผู้ชมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ